ต้องยกให้สาวก้อยอรัชพรคนดีคนเดิมนั่นแหละ
แล้วยิ่งโสดปุ๊บเนื้อหอมกว่าเดิมอีก
ถือว่าเป็นหมวยสวยแซ่บคนหนึ่งของวงการเลยคุณผู้ชมค่ะ
เข้าสู่โหมดหมวยสวยแซ่บนะคะสำหรับนักแสดงสาวก้อยอรัชพรคุณดูคลิปเขาสิคะ
ไปทะเลแบบพักใจพักกายหน่อยขอโกออนพักใจไปกับบิกินี่สดใสที่ชายหาดแบบสับไปเลย
แล้วก็อัพเวลความจึ้งด้วยลุคใหม่คุณดูนะผมหน้าม้าตัดไปเลย
แต่งานนี้คุณผู้ชมค่ะนอกจากจะมีทีมซัพพอร์ตเป็นแก๊งเพื่อนซีแล้ว
สแตนบายฮิวใจให้กับสาวก้อยกันไปแล้ว
บรรดาเอฟซีทีมก้อยเขาพากันแชร์ย้อนความเสียอาการของหนุ่มทั้งหลายด้วยคุณผู้ชม
ที่โดนสาวก้อยตกทันทีที่เจอนะคะ
เริ่มกันที่ตัวท็อปสายแอ้วเลยดีกว่า

บอกเลยพี่โอ๊ตนี่นะเก็บทรงไม่อยู่แบบสุดค่ะ
จนชาวจิ้นพากันดันแฮชแท็ก
ก้อยโอ๊ตขึ้นเทรนด์ทวิตมาแล้วเมื่อสองปีก่อนนะ
ถึงขนาดที่พี่โอ๊ตเนี่ยลั่นวาจาเอาไว้บอกว่า
หัวใจนี้เต้นเป็นจังหวะ

มือสั่นเนี่ยตอนนี้หัวใจเต้นไปก้อยๆอีกแล้วครับ
คุณขาของพี่โอ๊ตว่าเขินจนเกือบขิดแล้ว
ใครจะไปคิดคุณสาวก้อยนี่นะ
เขาเคยคุมพื้นที่หัวใจของพี่บี้มาตั้งแต่เป็นคนเขียนบทอยู่เบื้องหลัง
แล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่บี้เองกัมบี้เองนี่แหละ

ตอนนี้เลยต้องมาบ่นเสียดายที่ออกตัวช้าไป

รู้สึกว่าการเจอครั้งนั้นมันเหมือนเป็นบุพเพสันนิวาส ว้าว แล้วเราแล้วก็ก้อยก็ยังไม่
เมื่อก่อนเนี่ยก้อยเป็นคนเขียนบทใช่ไหม

แล้วก็ก้อยก็ยังไม่ได้ออกสื่อมากนัก
แล้วผมกับเพื่อนๆนี่ก็บอกเฮ้ยคนนี้น่ารัก
ว่ะ เพื่อนก็อยู่เลยบี้ลุย

เวลาเจอกันแล้วแบบโอ้โหบางครั้งมันใจสั่นนะ

ไหนจะขยันเสิร์ฟลูกหยอดแบบไม่หลบสายตาด้วยนะ
แล้วก็ขอท้าด่วนกับแฟนตัวจริงซะด้วยไปดูค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยชอบหมาเลย

คือตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ชอบหมาชอบหนู

เรียกได้ว่าเก็บทรงไม่อยู่กันทุกคนเลยนะครับ

บอกว่าก้อยลองเปิดใจมองหนุ่มรุ่นใหญ่รุ่นพี่ดูบ้างป่

แต่คิดอีกทีโสดให้ผู้ชายเสียดายเล่นมันก็ดีอยู่นะ
ล่าสุดยังโสดนะคะยังอัปเดตอยู่ตลอด
จริงที่สามคนวันนี้ฉันเชียร์คุณฮาย

แต่บอกเลยคุณเชียร์ได้แค่เชียร์คุณฮายเขามีแฟนแล้ว
ก่อนลูกสาวเนี่ยอุตส่าห์ทำทรงก้อยเลยนะคะ เออ
อันนี้ก็ก้อยเหมือนกันก้อยที่อยู่ในจาน